ถามต่อเลยแล้วกันครับคุณเขตรัฐ มาทำลายสายตาใครไหมคะเลเซอร์พระรามแปดอะ ครับ

ไม่น่าจะนะครับ ยังไงตอนนี้กระแสมาแล้ว
ลงเรื่องนี้มันทำให้กระแสของพรรคเป็นยังไงเนี่ยมัน มันดีหรือไม่ดี เออ ยังไงคะคือ

การทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีผู้ที่เห็นต่างแล้วก็ผู้ที่เห็นด้วย แล้วก็ผู้ที่เฉยๆครับ ครับ
ก็อันนี้ผมไม่ขอวิจารณ์เพราะผมไม่ทราบแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลยครับเรื่องนี้ ไม่ได้ตัดสินอะไรด้วยนะครับ อ่า
แต่กระแสที่ผมจะพูดถึงคือกระแสลุงตู่อยู่ต่อ

แต่ว่าผมไปพื้นที่บางท่านเรียกหาลุงตู่
ผมบอกได้เลยครับอันนี้เรื่องจริงครับเชื่อว่ามีกระแส ลุงตู่ อยู่ต่อมีอยู่
มีครับ เรียกเรียกหาว่ายังไงคะขอฟังประโยค
ประโยคก็ถามว่าลุงอยู่ไหนจะพาลุงตู่มาไหมเมื่อไหร่ลุงจะมาหา
ครับเพราะฉะนั้นเบอร์ยี่สิบสองกระแสยี่สิบสองกระแสลุงตู่อยู่ต่อมีอยู่จริงครับมีอยู่ จริงแน่นอนครับเชื่อ
เชื่อว่ามีอยู่จริงและอาจจะเป็นในลักษณะของพลังเงียบอยู่
เริ่มไม่เงียบแล้วด้วยครับเริ่มดังขึ้นเรื่อยด้วยครับ
และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคู
ตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ